มวยนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐอีกหนึ่งรายการนะครับในศึกของเกียรติกรีนโปรโมชั่น
ซึ่งมีแชมป์โลกสถาบันหลักอยู่ในนั้นหนึ่งคนนั่นก็คืออำนาจเกษตรพัฒนานะครับ
ล่าสุดการชกอุ่นเครื่องไฟล์สำคัญนะครับมีการชิงแชมป์ว่างของทางฟารันจูเนียร์
คู่ชกอุ่นเครื่องก็คือมณัฐบุญจำนวนศักดิริน
จะเจอกับมวยที่เขาบอกว่าเป็นมวยที่แข็งสุด

มนัสบุญจำนงศักดิ์กรีรินในวัย สามสิบห้า ปี
มีสถิติสวยหรู ในการชกอาชีพ ชนะทั้ง ห้า ครั้งเต็มลำตัวอ้าว

แต่ในครั้งนี้ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพัน

ต้องเจอกับด่านหินอย่างไรอันฟอร์ด
คู่ชกชาวแคนาดาที่มีอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี
สถิติชนะ ยี่สิบสอง แพ้ ห้า

ก่อนอำลาสังเวียนเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
เพื่อหันมาชกมวยสากลอาชีพเพียงอย่างเดียว
โดยมีสถิติชนะรวด ห้า ครั้ง
น็อกสามครั้งเท่ากับปนัด

ไรอันฟอร์ดยังเดินทางมายังเมืองไทยล่วงหน้าหนึ่งเดือน

โดยเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยภูเก็ตท็อปทีมจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเขาได้ประกาศกล้าวผ่านแฟนเพจส่วนตัวอย่างต่อเนื่องว่า
มนัสจะต้านทานพลังหมัดของเขาไม่ได้
ถึงขั้นพ่ายน็อกต่อหน้าแฟนมวยชาวไทย

ในการต่อสู้ของเจ้าเติ้ลให้ลุกโชนขึ้นมา
เขาก็มั่นใจที่ว่าจะชนะผมให้ได้งวดนี้
เพราะเขาก็ขู่ผมมาตลอดลง

เพราะเขาก็มาอยู่เมืองไทยได้นานแล้วด้วย
มาซ้อมมาเก็บตัวที่เมืองไทยที่ภูเก็ต
ก็ได้เห็นบอกว่าใครมีโอเล่ดงเป็นเทรนเนอร์ให้
ผมก็ต้องมีทีเด็ดอยู่ในตัวเหมือนกัน
แต่ผมก็อยากบอกเขาว่าเขามาหนัก

ครับ

การชกครั้งนี้มีกำหนด แปด ยก

เพื่อไต่บัลลังก์โลกในโอกาสต่อไป
เพราะฉะนั้นการชกครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์
ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ก็ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ให้กับมณัฐบุญจำนงศักดิรินในการชก

ร่วมส่งแรงใจเชียร์ มนัสบุญจำนงศัก รีรินแก้วนะครับ ท่านนะครับ นำจำน
ศึกกำปั้น สถาน โลก เทิดพระ เกียรติพระองค์ ดำ นั่นก็ลดลง มา จาก ไฟต์แรกที่ชก
ที่ เวทีมวยชั่วคราวกองพลทหารราบที่ เจ็ด สี่ยก

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเมษายนนี้ แล้ว ตกที่

ข่าวไทยรัฐ ทีวี รายงาน เพิ่มเป็นแปดลูก